ระบือที่มารวมตัวกันทำขายให้กับผู้ที่มาร่วมชมงานประเพณีแข่งขันเรือยาวสุดยิ่งใหญ่ของจังหวัดพิจิตรนั้น ขายดิบขายดี มีรายได้ทะลุล้านทุกปีเลยนะครับ แถมวัตถุดิบที่นำมาทำก็อลังการไม่แพ้กัน เพราะทุกๆปีเขาจะใช้มะพร้าวกว่า สองหมื่น ลูก ใครเป็น

ชาติเป็นไง มันหวานกรอบหอมอร่อยมาก เออรสชาติสุดยอดเลยแล้วถูกด้วยห่อละสามสิบบาท
เห็นไหมเขากำลังขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ
เอาล่ะเดี๋ยวพูดคุยกับคุณแม่คุณต่อนะ ต่อได้ไหมขอคุยต่อนะ
คุณทานไปก่อนนะ คุณแม่คุณแม่เอาคุณแม่ไปไหน คุณแม่ครับ
เดี๋ยวพูดคุยกับเรากันต่อโอ้โหขายข้าวเม่าเนี่ยนะ
ขออีกหนึ่งคำถามแล้วกันขายมานานหรือยังสำหรับข้าวเม่า
มานานแล้วค่ะ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ กี่ปีได้ โอ้โห
มานะก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าโบราณตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วด้วย
เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ อยากจะแจกเสื้อ ตอบคำถามหน่อยนะ
นึกดีๆนะแล้วเดี๋ยวตอบถูกใจแล้วเดี๋ยวเราให้เลย ค่ะค่ะได้ค่ะ
เอาล่ะไทยรัฐทีวีไทยรัฐทีวีของเราคุณแม่ชอบรายการอะไรมากที่สุดครับ
งวดนี้เสียใจค่ะเลยต้องมาขายข้าวเม่า
น้ำตาตกน้ำตาตกเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามอบ
ตลอดข่าวนี่ให้กับคุณแม่ คุณแม่งวดหน้าเรายังสู้ต่อไป
นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาละบอกกันไปแล้ว จะขายต่อ
จะขายต่อเหรอจะขายต่อแต่ว่านอกเหลือจากข้าวเม่าของดีของจังหวัดพิจิตย์แล้ว

และมาที่นี่มีอยู่หนึ่งร้านนะคะที่ต้องห้ามพลาดต้องไปชิมให้ได้
นั่นก็คือสาคูไส้หมูป้าเท้า
ว่ากันว่าสาคูที่นี่อร่อยไม่เหมือนใคร
จะเป็นอย่างไรไปชมและชิมพร้อมกันเลยค่ะ
เข้ามาในซอยเทศบาลเก้าไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ
เราก็พบแล้วร้านสาคูไส้หมูป้าเท้า

นี่คือพี่สมควรนะคะ หรือว่าพี่หมี่เป็นเจ้าของร้าน
วันนี้พาคุณผู้ชมไปชิมสาคูไส้หมูป้าเทานะคะ

หนึ่งในของอร่อยย่านเก่าวังกรดจังหวัดพิจิตรค่ะ
และแม่ค้าหน้าสวยคนนี้คือพี่เหมียว
หรือนางสาวสมควรนินคำแหง ลูกสะใภ้ป้าเท้าค่ะ
ทายาทผู้สืบทอดการทำสาคูไส้หมูอร่อยอร่อยออกขาย

เคยทำสาคูไปฝากร้านก๋วยเตี๋ยวขายนะคะ
ปรากฏว่าขายดิบขายดีเกินคาด
จนต้องตั้งร้านเล็กๆขายเองแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะเมื่อก่อนนี้พี่ก็จะตั้งอยู่ในซอยเล็ก
แต่ว่าพอดีมีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มพริกสด โกลุย
พี่ก็เลยเอาไปฝากที่ร้านโกลุย ในตอนเช้า
แล้วช่วงกลางวันก็จะมีคนพิจิตร
ข้าราชการพนักงานเยอะที่มาทานที่ร้านป้าเขา
กะทิก็กะทิสด ค่ะ แล้วก็ติดตามกันมาเรื่อยๆ
ส่วนสาคูสูตรโบราณสืบทอดมาจากป้าเท้า

จนอร่อยลงตัวใครกินเป็นต้องติดใจค่ะ
อันนี้ลองชิมไหมคะเดี๋ยวพี่จะราดกะทิ
ได้ เขาบอกว่าวิธีการกินไม่เหมือนใครด้วยนะคะคุณผู้ชม

นี่ มาชิมกันดูนะคะ ว่าสาคูไส้หมูที่เขาว่าอร่อยกันนักกันหนา
นี่จะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า โอเค อื้อฮือ อร่อยไหมคะ อร่อย มันลิ้นสัมผัสได้ถึงความนุ่มของแป้งค่ะ แล้วก็ไส้จะแน่น
อื้อหือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

น้ำตาลปี๊บ ค่ะ คือสูตรของเขาก็จะมีแค่นี้เอง ค่ะ ในแต่ละวันสาคูไส้หมูเจ้านี้ขายดีวันละเกือบหนึ่งร้อยกล่อง มีลูกค้าแวะเวียนเข้าไปอุดหนุนไม่ขาดสาย
แถมยังมีออเดอร์จากลูกค้าทั้งในจังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียง สั่งล่วงหน้าเข้ามาตลอด
ใครที่แวะไปย่านเก่าวังกรดจังหวัดพิจิตรขอแนะนำว่าห้ามพลาดนะคะ ร้านอยู่ในซอยเทศบาล เก้า ตำบลบ้านบุ่ง อำเภอเมือง
ไปชิมสาคูอร่อยๆ ไส้เข้มข้นถึงใจ
กับแป้งสาคูเหนียวนุ่มเขียวสู้ฟันกำลังดี
ราดด้วยกะทิข้นออกเค็มมันไม่เหมือนใคร
ตัดกับความหอมของกระเทียมเจียว
รับประทานคู่กับพริกขี้หนูสวน
รับรองอร่อยจนต้องบอกต่อเลยล่ะค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
คุณผู้ชม โอ้สาคูน่าทานมาก อร่อยมากด้วย
ที่สำคัญนะคะมาถึงพิจิตรทั้งทีให้กินทั้งสาคูอร่อย
อากาศคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่าอากาศร้อน ร้อนไหมอืม
ร้อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้อนแต่บ่อย่านอยู่แล้ว
เพื่อความสนุกสนานของคุณผู้ชม เอา ถ้าร้อนเดี๋ยวลงน้ำเลย
เดี๋ยวน้องใบตองจะลงน้ำแต่ผม จะพาไปทานผักกันต่อ ค่ะ
ดีมาก ในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์
ไปติดตามผักกาดขาว ขาว ขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามได้นะครับโอ้ขาว ขนาดไหน
จากรายงานพิเศษตัวนี้ในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ สนับสนุนโดยบริษัทเจียไตเมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบินคุณภาพดีการันตี
งอก นี่ คุณผู้ชมครับมาไวมาง่ายเหมือนโกหกเลยทีเดียว
แต่จริงแล้วเราเดินทางมาหลายร้อยกิโลเลยทีเดียวนะครับ
หลายร้อยกิโลเมตรจากกรุงเทพมาที่นี่ที่บ้านบ่อสลีอำเภอฮอด
จังหวัดเชียงใหม่มองไปกว้างเห็นไหมครับ
นี่ผักกาดขาวปลีเต็มแปลงไปหมดเลย
ผมจะพาไปดูว่าวิธีการปลูกให้ได้ผลผลิตที่งดงามแบบนี้
เขาทำกันอย่างไรติดตามเลยครับ
ในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ในแปลงแล้ว
แปลงลุ้ยลุ้ยคืออะไร
ลุยก็คือผักกาดขาวปลีในภาษากลางนั่นเอง
นี่เป็นภาษาเหนือแปลว่าผักกาดขาวปีนะ
โอ้โหวางเรียงลายเต็มไปหมดปลูกเอาไว้เต็มเลย
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า
อยากจะรู้เหลือเกินว่ามันงอกงามขนาดนี้เนี่ย
เราไปได้เมล็ดพันธุ์มาจากไหนครับแม่เย็นครับ
สายพันธุ์ที่เราได้มาคือสายพันธุ์อะไรเอ่ย

สามแปดแปด สายพันธุ์นี้เอามาปลูกแล้วมันดียังไงอะครับแม่เย็นครับ
ได้ผลผลิตดี ได้กำไร

ผักกาดขาวปลีสายพันธุ์นี้ไซโคนสามแปดแปด

ต้องพ่อป้าแปลงแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยทั้งสองครั้ง สองครั้ง

หนักนี่สักหัวหนึ่งน้ำหนักสักเท่าไหร่ครับ
สองประมาณสองกิโล ประมาณสองกิโล
หัวหนึ่งถือว่าหนักมากนะครับ
ถามหน่อยแล้วกันว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
งวดก่อนเราปลูกแล้วได้ผลผลิตออกมา

ประมาณห้าหมื่น จ้ะ ห้าหมื่นบาทเลยนะ
ครั้งนี้ปลูกเยอะกว่าครั้งที่แล้ว

ว่าหัวหัวหนึ่งนะครับผักกาดขาวปลีของที่นี่
มันใหญ่ขนาดไหนแม่เย็นครับขอดูสักหัวหนึ่งได้ไหม

จัดไปเลยครับอะเลือกมาสักหัวหนึ่งอันนี้ได้ไหม

อ่างั้นผมขออนุญาตขอมีดหน่อยครับ
นี่ เดี๋ยวผมจะตัดเองเลยด้วยมือของผมเองนี่แหละ
ฟึบ อืม ฟึบ โอ้โหใหญ่มากหนักจริงๆโอ้
ใหญ่ขนาดนี้เลยแม่เย็นดูดิ
โอ้โหไม่ต้องเทียบกับหน้าผมไม่เสียเวลาเพราะว่าใหญ่กว่าอยู่แล้ว
เทียบกับพุงดีกว่า ใหญ่กว่าเยอะเลย
นี่ใช่ไหมที่บอกว่าประมาณสักสองโลได้

นี่สามารถส่งขายได้เลยทีเดียว เจ้า
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับที่นี่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ

แล้วก็ปลูกกันเยอะจริง ได้ผลผลิตที่ดีด้วย
แล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่ได้มานะครับ
ผักกาดขาวปลีไซโกนสาม
โอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมล็ดพันธุ
อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมในขณะนี้

ส่วนช่วงนี้มหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะไปขอเดินต่อเดินดูต่อ

ล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้า เห็นลายเห็นลาย
ไปต่อคุณก็มี มีทีเด็ดเหมือนกันเดี๋ยวกลับมาอวดดีกว่าช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ดูคู่นี้ครับพี่เล็ก แดง เราก็ จะไปเหมือนกัน